สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาสำรวจป่าค่ะ
และวันนี้เป็นวันที่รำลึกถึงคุณสืบนาคเสถียรนักอนุรักษ์และนักวิชาการด้านทรัพยากรธรรมชาติของไทย
ที่ถือว่าอุทิศชีวิตให้กับสัตว์ป่าและพื้นที่ป่าของไทยนะคะ
แต่จริงนะช่วงนี้ป่าน้อยลงนะคะ
นี่ไม่ได้นับเกี่ยวกับความชุ่มชื้นที่เกิดขึ้นนะ
คือความชุ่มชื้นที่เกิดขึ้นทำให้เราเห็นสีเขียวแต่จำนวนป่ามันน้อยลง
ช่วงนี้ที่ทำให้เราเห็นสีเขียวมากขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่ามีฝนไงคะช่วงนี้ฝนเยอะจริงนะคะ
เพราะว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงพัดพาเอาความชื้นเข้าไปเป็นฝนในพื้นที่
และบวกกับอีกหนึ่งกำลังก็คือร่องฝนที่ถูกลมเย็นจากประเทศจีนกดลงมา
ให้อยู่ทางพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยค่ะ
ลักษณะแบบนี้ฝนตกหนักด้วยฟ้าครึ้มทั้งวันด้วยช่วงเช้านะคะ
ฝนเนี่ยก่อตัวในพื้นที่ริมทะเลและหลังจากนั้นค่ะ
ขึ้นฝั่งมาเป็นฝนตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป
ตกแตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่ค่ะหนักเบาสลับกันไป
และโดยพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่ตกหนักเนี่ยขึ้นให้คุณผู้ชมเห็น
เกือบทั่วไทยไหมล่ะมาเต็มค่ะตั้งแต่ภาคเหนือทุกจังหวัดภาคกลาง
ภาคตะวันออกภาคอีสานและภาคใต้
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ตกมาแล้วซ้ำซากตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันเพราะว่าช่วงนี้พอฝนเยอะนะจุดที่มีฝนในทะเลไม่ว่าจะเป็นอันดามันและอ่าวไทยอาจจะสูงได้มากกว่า สามเมตรเรือเล็ก
งดออกจากฝั่งไปก่อนใครที่จะไปเที่ยวก็งดไปก่อนแล้วกันนะคะส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะในช่วงที่ฟ้าครึ้มรอฝนตกอากาศก็จะร้อนอบอ้าวนะคุณผู้ชมแต่พอฝนตกลงมาแล้วอากาศเย็นสบายมากขึ้นค่ะ